บรรยากาศโดยรอบพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป้าหมายที่ว่าจะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบเนี่ย

มาตรการในการรักษาความปลอดภัยเอาไว้ก่อน
แต่ก็คลายกำลังลงนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศที่สะพานชมัยมรุเชษ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าของธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้ปรับกำลังนะครับ

ในการที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน่อยนะครับ
สำหรับจุดต่างนะฮะ

นี่คือพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
เดิมเนี่ยจะมีตำรวจเนี่ย

ตอนนี้ก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ
แต่ว่ารั้วลวดหนามนะครับ
ยังมีไว้เหมือนเดิมนะครับ

ออกจากพื้นที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ที่ธรรมเนียบด้วยนะครับ
นี่ฮะรถบัสสามคันนี้นะครับ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีนี่ฮะ วันนี้มาที่ทำเนียบนะครับ นี่ฮะเราก็เพิ่งได้ทราบเลยนะครับว่านายอนุชานะครับก็คือรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายให้มารอรับ ครับ ค่ะ
หนังสือข้อเรียกร้องจากผู้ชุมนุม นะแต่นี่เป็นภาพที่มาประชุมครมนะฮะในวันอื่นๆนะฮะ
แต่ว่านายอนุชาเนี่ยวันนี้มาอยู่ที่ธรรมเนียบนะครับตามรายงานนะครับ แต่ก็ทางผู้ชุมนุมไม่ได้มานะครับ
ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ในพื้นที่โดยรอบธรรมเนียบมีอยู่จุดหนึ่งนะฮะ
ตรงนี้ฮะ ผู้ชายที่ถอดเสื้อคนนี้ เป็นเจ้าของเพจขอคืนไม่ขอทาน
เขาชื่อว่านายสัตวแพทย์ บุรอารยพลนะถอดเสื้อมานั่งอยู่ที่หน้ากำแพงบารีเออร์
ตรงสะพานชมัยมรุเชษนะครับมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีออกนโยบายให้มีการคืนเงินสมทบชราภาพ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
โดยเขาบอกว่าการมาร้องเรียนมาเรียกร้องไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนามหลวงนะฮะ
แต่ต้องการให้รัฐบาลได้เห็นนะครับหลังจากรณรงค์เรื่องนี้มาสี่เดือน
แต่ไม่มีการแก้ไขก็เลยใช้โอกาสที่กำลังมีเรื่องของการชุมนุม
แล้วผู้คนสนใจเรื่องชุมนุมเนี่ยก็เลยมาแสดงออกนี่ฮะมาคนเดียวว่าอย่างนั้นเถอะนะ
ระหว่างถนนพิศนุโลกไปถึงหน้าโรงเรียนรัชวินิตตำรวจยังปิดถนนอยู่นะฮะ

ถนนพระรามห้าจากแยกพนิชยการยาวไปถึงวัดเบญจมบพิตร
ยังไม่ได้นำแท่งเบรีเออร์ออกนะฮะ
แต่ก็สามารถเดินการจราจรได้บ้างนะฮะในบางช่องนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องรอค่อยค่อยไปนะอ่า
ก็คุณผู้ชมจะเดินทางก็ต้องอาจจะต้องวางแผนการเดินทางกันหน่อย
เพราะบางจุดก็อาจจะมีเครื่องกลิดขวางอยู่บางจุดด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมหากมีความเคลื่อนไหวอย่างไร
เดี๋ยวก็จะรายงานกันเข้ามาอีกเป็นระยะด้วย